เป๋เลยครับ มาแล้วครับมาเป็นชุดแล้วครับวลาดิเมียร์

ยังไม่ฟื้นโอ้ยเมา
วลาดิเมียร์ทุบด้วยขวาทุบด้วยขวา
ย้ำเข้ามาล่วงเลยครับ

ยุติเลยครับ โอ้โห
วลาดิเมียร์ชูเล็กจากรัสเซียครับ

โอ้โหตายังลอยอยู่เลยครับ
ไปพลาดโดนหมัดโดนศอกก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่แหละครับครั้งที่แล้วก็คล้ายแบบนี้ครับ
โอ้โหกินมาหมดแล้วครับแต่จังหวะศอกครับ
หลวมเข้าไปเจอศอกเลยครับ

แล้วเป็นจุดเปลี่ยนจุดพลิกผัน
ที่ทำให้วาลาดิเมียชูเล็กครับ
นักชกจากรัสเซียนี่นะครับสมฉายาว่าเป็นจอมพลิกล็อกหมัดโหดจากรัสเซียครับ โอ้ คว้าแชมป์สำเร็จครับและย้ำแค้นคู่ต่อสู้คู่ปรับเก่าดูครับทุก

และในครับ เสียบด้วยเข่าซ้ายตัวงอครับ ขยับเดินเข้ามาฟันด้วยศอก โอ้ นี่ครับเกาะในเด้งตีครับ โอ้ใครก็ประมาท นี่ครับ เมาหลังพิงเชือกเลยครับ อืม และ นี่ครับโอ้โห
แล้วจากนั้นนี่แกมาเป็นชุดเลยครับดูครับตบด้วยหมัดขวา
โอ้โหเวียงฟาดด้วยท่อนแขนครับแต่ละที
ก่อนหน้านี้โดนไปเยอะเลยครับนี่ครับทุบด้วยขวา
ซัดเข้ามาอีกทีครับ หน้าขมำเลยครับ
หนักจริงครับหลายคนพูดมาแล้วครับ
โอ้โหว่าหนักครับทางด้านวาลาดิเมีย
โอ้โหดอกนี้ครับเต็มกระโดงคางครับ
แล้วซัดกดเข้ามาเสียหลักล้มลงไปแล้วลุกขึ้นมาไม่ไหวครับ
แม้ว่าจะลุกขึ้นมาก็ไม่มีสภาพที่จะสู้ต่อแล้วแหละครับ
อินซีแดง ตายังลอยอยู่ครับ
โอ้โห โอ้โหแล้วเป็นทางด้านวาลาดิเมียชูแร็กจาก